มีเหตุที่เกิดต่อเนื่องแต่เมื่อคืน
ก็คือเป็นเหตุอุกอาจที่น้อง

เขาโดนกระหน่ำยิงรัวเจ็ดนัดนะคะ

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บริเวณถนนประดู่งามตาคลีพิรมนะคะ
ช่วงทางโค้งในพื้นที่บ้านตาคลีพิรม

นี่คือสภาพรถที่ถูกกระหน่ำยิงนะคะ
มีร่องรอยถูกยิงด้วยอาวุธปืนขนาด สิบเอ็ด มอมอ

นี่ฮะโอ้ทะลุกระจกฝั่งคนขับนะ
ใช่ค่ะซึ่งคนขับก็คือสอสทโอ๊ค
หรือว่าน้องเมียของคุณอู๊ดเป็นต่อนะคะ

ตำรวจก็มีการเก็บรวบรวมพยานหลักฐานในที่เกิดเหตุ
เจ้าของรถอย่างที่บอกคือสทโอ๊ค
หรือว่านายรณชัยใยสินนะคะ

แล้วก็มีศักดิ์เป็นน้องเมียของคุณอู๊ดเป็นต่อ
นักแสดงตลกชื่อดังด้วย

ยิงสู้กับคนร้ายนะฮะ
ทโอ๊คถือว่าเป็นสอทอคนดังของพื้นที่เลยนะ
เพราะว่าสอทมักจะอะไรนะค้านเรื่องของโครงการการก่อสร้าง
ที่อาจจะดูมีปัญหาให้มีการตรวจสอบอะไรบ่อย
สทโอ๊คเขาเลยเป็นคนดังคนหนึ่งเลยนะฮะ
ใช่ค่ะแล้วก็เหมือนเป็นเรื่องของการมงการเมืองอะไรอย่างนี้ด้วยนะคะ
ทีนี้เบื้องต้นสทโอ๊คเขาบอกแบบนี้ว่าวันเกิดเหตุเนี่ยวันเกิดเหตุเนี่ยเขากำลังขับรถกลับบ้าน
ขับรถคันนี้แหละกลับบ้านผ่านป่าอ้อย
แล้วจู่ก็มีคนร้ายสองคนมาทำทีคล้ายกับโบกรถ
เพื่อให้ชะลอก่อนจะกระหน่ำยิงปืนใส่รถของเขาแบบไม่ยั้งเลย
หลังจากนั้นสทโอก็มีการควักปืนขนาดเก้ามมที่พกติดตัวมาด้วย
เพื่อความปลอดภัยยิงต่อสู้คนร้ายก็วิ่งหลบหนีกันไปนะคะ
ทีนี้หลังเกิดเหตุเห็นบอกว่าสอทอโอ๊คเนี่ยรอดมาได้
ใช่ฮะโพสต์เฟซบุ๊คไว้แบบนี้
บอกว่าผมยังไม่ตาย โพสต์เฟซบุ๊คพร้อมกับคลิปเหตุการณ์ไว้นะครับ
ทีนี้ทีมข่าวของเราก็ต้องไปพูดคุยกับสทโอ๊คที่รอดชีวิตมาได้เหมือนกันนะฮะ
ทีนี้ทางด้านของสทโอเขาก็เล่าให้ฟังแบบนี้ว่า
เขาเชื่อว่าการก่อเหตุครั้งนี้ก็คงหวังจะลอบสังหารเขาอะนะคะ
ในขณะเดียวกันก็คงเป็นเรื่องของการเมืองท้องถิ่น
แต่ก็ยังไม่ทราบนะคะว่ากลุ่มคนก่อเหตุเนี่ยเป็นใครมีการจ้างวานมาไหมหรืออย่างไรบ้างนะคะ
ส่วนประเด็นหลักที่เขาคิดว่าน่าจะเป็นมูลเหตุ
ก็คือเรื่องของการตรวจสอบโครงการของเทศบาล
เป็นโครงการถนนโครงการก่อสร้างก่อนหน้านี้
ที่สทโอ๊คเนี่ยเขาได้มีการตรวจสอบไป
ในเรื่องของการทุจริตคอรัปชั่นหรือเปล่า
เป็นสองโครงการใหญ่ๆนะคะลองฟังเขาเล่าเหตุการณ์หน่อยค่ะ แล้วพอมาถึงโค้งตรงที่เกิดเหตุครับ มีผู้ชายยืนอยู่ข้างหน้า
ก็เลยเบารถ แต่ผมเห็นแล้วแหละว่ามีคนอยู่ข้างขวา เขาก็ออกมาจากป่าเขาก็ยิงเลย ผมก็เลยยิงยิงคนข้างหน้าก่อน ผมก็เลยยิงคนข้างๆต่ออันนี้เขาก็วิ่งเข้าป่ากันหมดเลย เข้าป่าผมก็ออกจากรถมาผมก็ยิงเสร็จผมก็ยิงกับเขาแล้วผมก็วิ่งเข้าป่า เพื่อไปแอบไว้อยู่ข้างใน

ก็เคสล่าสุดก็มีกระทบกระทั่งกับทะเลาะกับผู้ผู้รับเหมา

แล้วก็สทโอเขาบอกด้วยนะว่าเขารอดมาได้
เพราะว่าบารมีของหลวงปู่ทวดที่คล้องติดตัว
หลังจากนี้ตำรวจก็คงมีการตั้งทีมเฉพาะกิจ

เพราะว่าเชื่อว่าคนร้ายมีการวางแผน